เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะเพราะว่า มีเสียคนหนึ่งก็เสียพันล้านจริงนะ
อันนี้เอาจริงคนพูดถึงกันมาตั้งแต่ช่วงแบบเที่ยงบ่ายแล้ว
ที่เขาได้คุยกับพี่หนุ่มกัญชัยใช่ไหม ใช่แล้วก็มีมีมออกมาแล้วเรียบร้อย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถามจริง คือมัน มันเข้าใจยากมากเลยนะ
คือคุณลุงแกเนี่ยหรือว่าเสียคนนี้เนี่ยสมมุติว่าชื่อเสียเอนะ
ก็พยายามร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนมา

เพราะโดยเฉพาะคำว่าผมเนี่ยมีเป็นพันล้าน
แต่ผมเนี่ยแทบหมดตัวตอนนี้เพราะผู้หญิงคนเดียว
ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าพันล้านจริงหรือเปล่า เขาไป อะ

กับสื่อมวลชนมาคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยด้วย
บอกว่าถูกผู้หญิงคนหนึ่งปัจจุบันอายุสี่สิบห้าปี
คบกันมาสิบแปดปี ใช่ฮะสุดท้ายเนี่ยหลอกแก สิบแปดปี
แกขายทรัพย์สินมาให้โอนเงินให้ให้เงินซื้อรถซื้อสมบัติ
อะไรให้เนี่ยตอนนี้เกือบหมดตัวแล้ว
เห็นบอกถึงขั้นขายบริษัทขายหุ้นขายอะไรเอาเงินมาให้เลยใช่ไหมคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะคือเป็นพันล้านเนี่ยตอนนี้เหลือไม่เท่าไหร่นะฮะ

แค่หลักสิบล้านคือสิบล้านสำหรับเราอาจจะบอกโอ้โห
ล้านแต่ของเสียเอแกเนี่ยแกมีเป็นพันล้านไง
จากพันเหลือสิบก็หายไปเยอะนะ
ถ้าย้อนไปเนี่ยคบกันมาสิบแปดปีเท่ากับว่าตอนนี้เสียเอเจ็ดสิบสี่ใช่ไหม

ก็ตอนนั้นห้าสิบหก ส่วนหญิงสาวคนนี้ตอนนี้อายุอ่า สี่สิบห้า อ่า สี่สิบเอ็ด สี่สิบห้า
เท่ากับว่าสิบแปดปีตอนนั้นอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ
เสียเอบอกว่าถ้าย้อนไปนะฮะก็คือตอนนั้นเนี่ยได้รู้จักผู้หญิงคนนี้
จากการที่มีคนแนะนำให้รู้จัก

เสียเอก็เลยบอกเลิกทำดีกว่าเดี๋ยวเสียดูแลเอง

ก็ตอนช่วงที่คบหาดูแลกันแรกเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแกสายเปย์จริงนะ

คบกันใหม่ที่ว่าเลิกเลยทำอะไรอยู่เนี่ยเลิกให้หมดเดี๋ยวเสียดูแลเองเลี้ยงดูเอง

ถอยรถบีเอ็มป้ายแดงให้ก่อนหนึ่งคัน

ให้เงินใช้เดือนหนึ่งห้าหมื่นถึงแสนบาท

นี่เงินเงินเดือนหลายหลายคนหลายเดือนรวมกันเลยนะเนี่ย เป็นยังไง
ตอนนั้นฝ่ายหญิงอายุยี่สิบเจ็ดเสียเออายุ

ระหว่างนั้นเนี่ยที่คบกันช่วงแรกเนี่ยไม่เคยไปบ้านฝ่ายหญิงเลย

ความสัมพันธ์แบบนัดเจอกันเจอกันตามห้างหรือไม่ก็โรงแรม

ช้อปปิ้งกินข้าวอะไรอย่างนี้เนาะไปเดท

เอาเป็นเสียบอกเขาเจอกันสองที่ เจอกันอยู่สองที่
นะยังไม่ได้มาอยู่กินกันแบบฉันสามีภรรยา

อุ๋ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นให้เงินใช้อะไรพวกนี้ทั่วไป
นะครับคบกันไปได้สามเดือน ฝ่ายหญิงโทรมาหา
บอกพ่อหนูเนี่ยล้มหัวฟาดพื้นเลือดคั่งในสมอง

ใช้แบบหลายแสนสามแสนกว่าบาทอะไรอย่างนี้

เพราะว่ารักลูกสาวเขาแล้วใช่ไหม

เอกสารการโอนเงินต่างนะ

เชื่อไหมล่ะว่าเสียเอแกให้จริง
โอ้โหไอ้ฝั่งไหนมันโอนมันให้มันอะไรยังไงเนี่ย เอ่อมีเนี่ยค่ะทาง ขวา ฝั่งที่ขีดเส้นใต้ ถอน ตรงกลางนั้นถอน

แล้วก็เนี่ยทางซ้ายก็คือเนี่ยล้านเก้าล้านเก้าล้านเก้าแสนห้าสามสิบล้าน

พี่ไม่รู้เรื่องเลยไอ้พวกนี้ไอ้ยิ่งถอนอ่อนแล้วต้องไปถามเมีย

แล้วนี่เดินพี่อุ๋ยนี่คือโอนวันเดียวกันต้องไม่รู้กี่สิบล้านอะ

ของธุรกิจของแกทำมานะฮะ
พอเรื่องพ่อใช่ไหมช่วงคบกันแรก

นะช่วงปีสองปีแรกเนี่ยไม่ใช่แค่บีเอ็มป้ายแดงคันแรกนะ

กับซื้อรถเบนส์ให้พ่อฝ่ายหญิงด้วย

ก็พ่อเขาบอกไม่มีรถใช้พ่อ
พี่ก็เลยซื้อรถเบนส์ให้พ่อฝ่ายหญิง
นี่เอารถสามคันนี่ก็เท่าไหร่แล้วล่ะ
ดูสิ เจ็ด แปด

ผ่านไปสองปีเริ่มเอกใจ

พ่อเธอที่ป่วยเลือดคั่งในสมอง
พ่อไม่มีรถใช้ต้องซื้อรถเบนท์ให้

จ้างคนให้ลองติดตามดูหน่อย

อยู่กับผู้ชายคนหนึ่งเป็น

ดูแลใครผมดูแลแบบดีแบบเปย์แบบสุด

แล้วรถคันคันก่อนหน้านั้นที่ให้ไปสามคันนั้นไม่ไม่

ขอเท่าไหร่เสียให้เท่านั้น

เสียยอมรับว่าเสียเนี่ยสายเปย์ทุ่มเทใจปั้ม

เสียเองก็อายุมากขึ้นทุกวันแต่เสียเขามีภรรยาเขามีลูกของเขานะ
แต่ว่าภรรยาแรกเขาเลิกมั้งเขาก็มีลูกที่ว่าเขาก็บอกเขาก็ให้เงินอะไรลูกเขาบ้างเนี่ย
ให้กับบีเนี่ยเขาก็ให้นะฮะ เขาแต่เขามาคิดดูแล้วว่า
คือเขาอยากฝากผีฝากไข้กับบีเพราะเขาแก่ไปทุกวันเดี๋ยวไม่มีใครดูแลใช่ไหม
เขาอยากให้บีดูแลเขาเอางี้ดีกว่าบีเปิดบริษัทเลย
เปิดบริษัท เสียเปิดบริษัทให้ ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขายอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรพวกนี้
เพราะว่าทางฝ่ายหญิงเขาอาจจะมีความรู้อะไรทางด้านนี้อยู่นะฮะ
จะให้เขาเป็นเจ้าของบริษัทจะได้เออสุขสบายจะได้มีเงินมีทองเป็นหลักเป็นฐานนะฮะ
ก็ให้อีกเรื่อยนะฮะ ซุปเปอร์คาร์มีกระเป๋าแบรนด์เนม เพชรนาฬิกาหรูอะไรพวกเนี้ย
แล้วเสียเอแกบอกแกก็มีทองอยู่พันบาทไม่ใช่ทองราคาหนึ่งพันบาทนะ
ทองน้ำหนักใช่ไหม น้ำหนักทองหนึ่งพันบาท

สามหมื่นกว่ายี่สิบล้านได้มั้งประมาณนั้นอะ สามสิบสิ
เออเนี่ยแกบอกแกมีน้ำหนักทองเนี่ยพันบาท แกก็ให้หมด
แต่แกบอกเนี่ยไล่ไปไล่มาตอนนี้เหมือนกับฝ่ายหญิงเอาไปขายแล้ว
เหลืออยู่แค่เป็นเงินก็แค่หกล้านนะครับ
เอาเป็นว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันผ่านมาสิบแปดปีเนี่ย
แกหมดไปไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านโอ้โหกับผู้หญิงคนนี้

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยถ้าแกจะได้อะไรจากผู้หญิงคนนี้บ้างเนี่ย
ก็คือเป็นเงินเดือนของบริษัทแต่มันก็คือบริษัทที่แกเปิดให้ฝ่ายหญิงไง

เมื่อก่อนได้ก็คือได้ในฐานะเป็นประธานบริษัทเขาต้อง
บริษัทต้องจัดสรรเงินเดือนมาให้อยู่แล้วใช่ไหม

เข้าบริษัทแกยังเข้าไม่ได้เลย
สถานที่ตั้งบริษัทเป็นคอนโดคอนโดแกยังเข้าไม่ได้

คนแรกเนี่ยกับคนที่สองเนี่ยเลิกกันหมดนะฮะ

พอบีเขาเห็นว่าตัวแกยังไม่เลิกกับเมียคนที่สอง

ก็เลยต้องเลิกกับเมียคนที่สองแล้วก็มาคบกับบีคนเดียว
สุดท้ายทำไมวันนี้แกต้องออกมาอย่างนี้
ฝ่ายหญิงนอกใจ
คบหากับผู้ชายคนหนึ่ง

อะไรนะบาร์โฮสอะไรพวกนี้ป่ะทำงาน

บริษัทจัดงานเลี้ยงผู้ชายคนนี้ก็อยู่ด้วย
ก็เลยอยากยุติความสัมพันธ์

คือจุดแตกหักก็คือหลังผู้หญิงก็
ใช้เงินสุลุยสุรายโกหกหลายอย่าง

ที่ยังมาโกหกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ไม่ได้ว่าต้องการอยากได้ทุกอย่างคืนนะ

เขาเอาไปด้วยผมอยากได้คืนอืมอ่าคันสีส้มเมื่อกี้หรือเปล่า
ที่ที่ถ่ายรูปคู่กัน นี่แล้วของที่ซื้อให้ฝ่ายหญิง เอาไปให้ฝ่าย
ผู้ชายคนนั้นหมดนะก็ไม่ได้ว่าอะไรจะจะเลิกก็แต่ว่านาฬิการู
เรือนมูลค่าประมาณยี่สิบล้านขอคืนค่ะทองคำบางส่วนเนี่ย
บอกแกก็ขอคืนนะรู้สึกนะ ส่วนพินัยกรรมเนี่ยเชื่อไหม
เขียนพินัยกรรมยกให้ฝ่ายหญิงหมดเลยนะ ทรัพย์สมบัติของแก
แต่มาตอนนี้ไม่เป็นไรแกบอกยังแก้ทันเดี๋ยวแกคงต้องแก้
พินัยกรรมแล้วที่ว่ายกให้ทั้งหมดเนี่ยแกคงไม่ให้แล้ว
สิบกว่าปีนี้ซื้อรถมาเขาก็พาผู้ชายเนี่ยนั่งรถซุปเปอร์คาร์ไปนู่นไป
นี่ไปเที่ยวแต่ไม่เคยพาผมไปไหนทุกวันนี้คุณสุ
สบายเพราะใครนะคุณมีซุปเปอร์คาร์ขับนะ บี เอ็ม ไอ แปด
นี้ พาราเมล่าอย่างนี้นะโปเช่นะหมดสามคัน หลังสุด
จะมาเอารถผมอีกคันหนึ่ง นะฮะ ลัมโบกินี่ของคันผมก็
ไม่ให้ผมเรียกร้องก็คือส่วนที่นะเขาเอาผมไปเท่า
นั่นเองไม่ได้เอาเรียกร้องหมดทุกอย่างนะมีส่วนไหนที่
ผมจะเอาก็ไม่ใช่เยอะแยะใช่ไหม คุณเอาผมไปเท่า
ไหร่ล่ะคืออะไรก็แล้วแต่นะอย่าทุ่มสุดตัวกับผู้หญิง
ดีกว่าใช่ไหมคนเราอย่างน้อยนะเราก็ต้องดูเขาว่า
เออเขามีจริงใจกับเราหรือเปล่าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วผมก็
ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวแกจะต้องไป ฟ้องร้องหรือขึ้นลงขึ้นศาล
ฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้ก็ได้คุยกับพี่หนุ่มกัญชัยนะ
เหมือนกับเขาโฟนอินเขาโทรศัพท์นะครับ
เนี่ยนะอยากจะย้อนถามกันว่าอยู่กันมายี่สิบปีเนี่ย เธอจะไปยักยอกทรัพย์เขาได้ยังไง
มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเธอไม่มีอะไรดีเลยเนี่ยจะมาอยู่กับเธอได้ยังไงตั้งยี่สิบปี
ถ้าเกิดเธอไม่ดีเนี่ยทำไมไม่เลิกไปตั้งนานแล้วนะแล้วมามีเรื่องกันครั้งนี้เนี่ย
ไม่ได้ไล่เขาด้วยไม่ได้ทะเลาะอะไรกับเขาด้วยเขามาขอเงินแล้วไม่ได้ตามที่ขอ
ตอนมาขอเธอก็ถามว่าเดือดร้อนเรื่องเงินอะไรเขาก็ไม่บอกบอกว่าไม่ต้องมายุ่ง
มันเหมือนกับตามราวีไล่บี้ไม่เลิก ในเมื่อเขาใช้จ่ายไปกับคนนั้นคนนี้
แล้วพฤติกรรมการเอาผิดมาฟ้องคนนั้นคนนี้ซึ่งไม่ได้มีเธอไม่ได้ทำกับเธอแค่คนเดียว
ไล่ฟ้องคนรอบตัวเวลาที่แบบไม่ได้อะไรดังใจเนี่ยทั้งนั้นเลย
จะบอกว่าไม่ดูแลได้ยังไงแล้วนี่มาทวงบุญคุณเริ่มตั้งแต่วันแรกที่รู้จัก
จนถึงวันนี้เธอบอกเธอก็ ยืนได้ด้วยตัวเธอเองแล้วมาทวงบุญคุณทุกครั้งที่ไม่พอใจ
ยอมรับว่าตอนแรกที่เริ่มเปิดบริษัทเนี่ยเขาเริ่มต้นให้แต่เธอทำบริษัทมาสิบสามปี
ทำเองทั้งหมดเงินเข้าบริษัทรายได้ของบริษัทเป็นน้ำพักน้ำแรงของเธอทั้งหมด
เขาไม่ได้มาช่วยทำอะไรที่บริษัทเลยนะ ก็เป็นแค่ในฐานะประธานบริษัทที่เป็นคนเปิดเริ่มต้นให้
มันก็เสียกับตัวเขาเองข้อเท็จจริงเอาเป็นว่าไปสู้กันในชั้นศาลดีกว่า
เธอบอกว่ามันอยู่ในชั้นศาลหมดแล้ว อันนี้สองฝั่งนะฮะที่ เราไปไล่มานะ

คืออันนี้เนี่ยถ้าดูในแง่กฎหมายอาจจะเข้าว่าให้ด้วยเสน่หาหรือเปล่าคะ
ก็คงต้องให้ทนายความมาช่วยว่าทรัพย์สินตรงไหนมันให้กันในรูปแบบไหนยังไงบ้างนะ